ของผมเนี่ยมีบ่อนอย่างโจงครึ่มเลยที่อ่างทอง
ชาวบ้านรู้ทุกคนรู้แต่พลเมืองดีเขาบอกว่าเหมือนตำรวจจะไม่รู้
ก็เลยแอบเข้าไปถ่ายคลิปนี้เอามาให้ดูเผื่อตำรวจจะรู้บ้าง
ว่ามีบ่อนอยู่ ค่ะ เออค้นกันไปกันเยอะแยะมากมาย
ชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาไม่ได้เข้าไปในบ่อนเขาเดือดร้อนเพราะคนไปเยอะนะฮะ
คลิปนี้ถ่ายจากมือถือความยาวสักสี่สิบกว่านาทีสี่สิบกว่าวินาทีได้
พลเมืองดีเขาเข้าไปที่นี่ครับบันทึกภาพมา
เป็นภาพของกลุ่มนักพนันมีทั้งผู้ชายผู้หญิงจำนวนมากเลย
เป็นสิบสิบคนยืนล้อมวงกันอยู่เล่นการพนันอยู่ในห้อง
มีการเตรียมโต๊ะอุปกรณ์ไว้อย่างเพียบพร้อมทีเดียวนะฮะ
เรื่องต้นเนี่ยทีมข่าวเราตรวจสอบจากคลิปนี้
พบว่าบ่อนการพนันแห่งนี้เนี่ย เปิดมานานเป็นเดือนแล้ว
อยู่ในบ้านหลังหนึ่งริมถนนสายอ่างทองอินทรประมูล
พื้นที่ตำบล อำเภอโพทองนะฮะที่จังหวัดอ่างทอง
มันเป็นบ้านสองชั้นสีขาวอยู่ใกล้กับร้านอาหารอยู่ใกล้กับวัด
และที่บริเวณหน้าบ้านเนี่ยจะมีชายชะกันสักสี่ห้าคนเนี่ยยืนดูอยู่
มีใครเข้ามาสแกนคนก่อนผิดปกติไหมเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาไหมอะไรแบบนี้
แล้วก็จะคอยขี่รถจักรยานยนต์รับส่งนักพนัน
เพราะนักพนันที่คนจะมาเล่นนะนะจะไปจอดไว้ในวัด ค่ะ
คนนี้ก็มีการส่งซิกกันมาใครจะเล่นนะ

ก็เป็นการตบตาเจ้าหน้าที่ว่าอ๋อไปวัด เออไปวัด ไปวัด
ไปวัดไม่ได้มาบ่อนนะนะไปวัดอะไรอย่างนี้นะแล้วก็รับเข้ามา
เขาเปิดบ่อนเนี้ยยี่สิบสี่ชั่วโมง ชาวบ้านในพื้นที่ทราบกันดีว่าเอาเนี่ยมันบ่อนแล้วมันสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนคนในชุมชน
บางครอบครัวทะเลาะกันเพราะว่าคนในครอบครัวติดการพนันไม่กลับบ้านกลับช่อง

ก็ฝากบอกมา ตำรวจครับ เข้าไปตรวจสอบจับกลุ่มด้วยในพื้นที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
อย่างที่บอกว่าชาวบ้านรู้ทุกคนรู้ แต่ก็อยากให้ตำรวจรู้ด้วยนะครับ